ท่านผู้ชมครับพอเปิดเทอมก็มากันเป็นระยะเลยนะฮะ
เด็กนักเรียนอาชีวะไล่ทำร้ายกันยกพวกตีกันฟันกันแทงกัน

กลางถนนเลยนะฮะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
กลางแยกไฟแดงย่านพุทธมนตรสายสองนะครับ

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจสอนอนหลักสอง
ไปจับกลุ่มกลุ่มนักเรียนอาชีวะที่เป็นผู้ต้องหา

ก็หนีมาเนี่ยครับแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงถนนตรงแถวเนี้ย
แถวรถแท็กซี่เนี่ยนะครับจับได้สามคนนะครับ
แถวแยกไฟแดงถนนพุทธมนตรสาย๒
ก่อนตัดเข้าถนนเพชรเกษมเขตบางแครกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสัก
บ่ายสามโมงกว่าเกือบบ่ายสี่โมงนะครับ
จับเด็กนักเรียนอาชีวะ ได้สามคนนะฮะ
พร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะครับ
ส่วนผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งคนเนี่ย
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอัธวุฒินิวาสโสพลภูมิกับการสอนอหลัก๒
บอกว่า วันนี้ขณะที่ตำรวจจราจรสนหลัก๒
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณแยกไฟแดง
ถนนพุทธมนตรสายสองอยู่
อยู่ก็มีเหตุนักเรียนตีกันเป็นนักเรียนอาชีวะตีกัน
ตีกันบนรถเมย์นะรถเมย์สาย๑๒
ท่าราชวรดิตพุทธมนตรสายสอง
ตอนนั้นรถเมย์ก็กำลังขับผ่านป้อมควบคุมสัญญาณไฟพอดี
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วเด็กนักเรียนทั้งสองฝ่ายก็วิ่งกันแตกกระเจิง
จากรถเมย์หนีกันไปคนละทิศคนละทาง
จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่เห็นนักเรียนอาชีวะสามคนวิ่งลงมาจากรถ
แล้วกำลังจะโบกแท็กซี่ฮะ เพื่อจะขึ้นแท็กซี่หนีนี่ครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้
ในสามเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับ
อยู่ปีหนึ่งช่างไฟฟ้าของเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์เหน็บอยู่ที่เอวด้วย ของคนอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะ โอ้โห
ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนนะครับ
ส่วนผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อนายพลวัตชัยชาติอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันนะครับ
เขาอยู่อีกสถาบันหนึ่งค่ะ
เป็นคู่อริกันถูกยิงเข้าที่หน้าอกฮะนัดเดียวฮะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะตอนแรกสาหัสนะครับ ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้เนี่ย
โดยเฉพาะเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีที่พกปืนอยู่ที่เอวเนี่ยนะ สารภาพว่าวันนี้หลังเลิกเรียน
ก็นั่งรถเมย์กลับบ้านกับเพื่อนก็จะกลับบ้านย่านกระทุ่มแบน
อยู่มีเด็กนักเรียนคู่อริประมาณสิบคนขี่จักรยานยนต์ห้าคันตามรถเมย์มา ค่ะ
ก่อนจะมาจอดเทียบขณะที่รถติดไฟแดงตรงแยกพุทธมนตรสายสองตัดถนนเพชรเกษม
แล้วกลุ่มคู่อริก็พยายามวิ่งขึ้นมาบนรถ เห็นว่าคู่อริมีทั้งมีดแล้วก็ปืน
ตัวเองก็เลยตัดสินใจชักปืนออกมายิงขู่ไปหนึ่งนัด ไม่คิดว่าจะไปถูกคู่กรณี
โอ้โหเข้าหน้าอกเขาตายเลย สาเหตุที่ต้องพกปืนไปเรียน ต้องพกปืน
เขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวเพราะเมื่อไม่นานมานี้ตัวเองเพิ่งถูกคู่อริ
ไล่ยิงมากระสุนถากแขนบาดเจ็บ ก็เลยต้องพกปืนเพื่อป้องกันตัวไปเรียนฮะ
ใช่ไหม ใช่ครับเราไปไหนกันมาลูก แต่ก็มีคนเสียชีวิตอะอ้างว่ายิงป้องกันเนี่ยนะ

คุณแม่สุดใจอินทศรซึ่งเป็นแม่ของนายพลวัฒน์นะคะ
บอกว่าลูกเพิ่งถูกเชิญให้ออกจากโรงเรียน

แต่ขนาดอยู่บ้านเฉยนะ
แม่บอกว่าก็มีเพื่อนนักเรียนอาชีวะหลายสถาบัน
ก็แวะเวียนมาหาที่บ้านตลอด ครับ
ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่อะค่ะมีเพื่อนของลูกโทรมาบอกว่าลูกถูกยิง
ก็รีบไปที่โรงพยาบาลสุดท้ายมารู้ว่าลูกเสียชีวิตตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้ว
บอกตกใจและเสียใจมากก็ไม่รู้จะโทษใคร
แม่บอกตอนนี้แม่ก็ได้แต่โทษตัวเองแหละที่เตือนลูกไม่ได้สอนลูกไม่ฟัง
ขอให้วัยรุ่นทุกคนเอาเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ต้องเชื่อฟังพ่อแม่
เพราะเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่
ปกติลูกชายไม่ค่อยพูดค่ะแล้วก็จริงเป็นคนขี้กลัวนะคะแม่บอก
ไม่เคยมีประวัติทะเลาะวิวาสกับใคร
มาตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เรื่องปีตั้งแต่เกิดมา ไม่เคย
ตีกับใคร ปกตินิสัยเขา
จะเป็นคน ไม่นะเขาค่อนข้าง
ตาขาวด้วยซ้ำไป ไม่เคยมีหวัดดี
ใครมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียว ที่แม่รู้แล้วก็
ก็อยากจะบอกอยู่เหมือนกันว่า
บางครั้งถ้าเชื่อพ่อแม่มากก็จะดี ถามว่าไม่มีพ่อ

น้องก็ฟังไว้นะเป็นอุทาหรณ์นะ เนี่ยยกพวกกันไปหลายคน ค่ะ
ถึงเวลาถูกยิงตายคนเดียวเนี่ย ไม่มีใครมาสนใจนะ
ศพของผู้เสียชีวิตญาติจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดซองพลูอำเภอบางกรวยนนทบุรีนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากลุ่มผู้ต้องหาที่จับได้ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธแล้วก็เรื่องของการยิงอาวุธปืนด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเชิญผู้ปกครองอาจารย์เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำ
พรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะฮะ ค่ะ